มันที่ว่าคือเจ้าซูโม่

เย้

ซูโม่อ่าเราที่ติด
เนี่ยหัวมันติดกำแพงแบบนี้

มอมันก็คงจะทำแบบนี้ประจำ

คอมันใหญ่ขึ้นแล้ว ไอ้ตอนเข้าเข้าได้แต่ตอนออกโม่ออกไม่ได้
ทำไงอะทีนี้ หมาตัวนี้มันชื่อซูโม่เป็นโกลเด้น
ก็เลยต้องติดแงกอย่างนี้เจ้าของทำไงดี
อะงั้นได้เวลาซูโม่เอ้ยอาบน้ำมันซะเลย

นี่อีกตัวหนึ่งชื่อ
ชื่อซูมี่ มั่วแล้วไม่ใช่ มั่วกับมี่ เออ
แต่อย่างนี้ละกันสุดท้ายเอาแชมพูมาถูมันก็ลื่นใช่ไหมล่ะ
ก็สามารถเอาออกมาได้ ก็ช่วยซูโม่ได้อันนี้ก็เป็นอีก
อีกยังไงอีกครั้งนึงแล้วมั้งที่ติดแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่
มันภาพ เดิม คุณจะให้ มันออกแล้ววิ่งเข้าไปใหม่ อ๋อเหรอเออจิบทีเดียวก็พอแล้ว
นึกว่าเอ๊ะช่วยวันนี้อ้าวอีกวันติดอีกแล้ว
โอ้โหไม่มีหมาตัวไหนมาทำซ้ำหรอก
เออ มันชอบทักทายผู้คน ซุกซน ใช่มันเอาหัวออกมานี่
แล้วเพื่อนงงว่าแบบทำไมไม่เข้ามาล่ะ
เห็นช่องเห็นซี่อะไรไม่ได้ชอบมุดชอบลอดอะเนาะ
แต่สุดท้ายอาโม่ออกมาได้แล้วคุณชนะ